พบศพผู้ชายปริศนาถูกฆ่าตายอยู่ในคลองใต้สะพานข้ามทางรถไฟ
ในตัวเขามีเงินสดร่วมแสนบาท
คำถามคือใครไปฆ่าเขาแบบนั้นคุณผู้ชมนะฮะไปดูกัน
เหตุการณ์นี้มันเริ่มต้นแบบนี้ก่อนมีศพคนตาย
คนก็ไปมุงดูเฮ้ยมีผู้ชายคนนี้ไปตายในคลองได้ยังไง
นี่คือสะพานข้ามทางรถไฟเป็นสะพานของรถไฟที่ข้ามคลองอีกทีหนึ่ง
แล้วศพผู้ชายไปอยู่ริมตลิ่งแบบนี้

นี่ฮะทางรถไฟข้ามสะพานไปพื้นที่ปากเพลียวที่สระบุรีนะครับ
ทีนี้เข้าไปตรวจสอบกู้ภัยก็ไปเจอร่างของผู้ชายคนนี้
การที่จะเข้าไปค่อนข้างจะยากลำบาก

ก็ต้องให้นำร่างของผู้เสียชีวิตลอยใส่แพร่
แล้วก็ให้กู้ภัยเนี่ยจับร่างเนี่ย
เพราะอีกฝั่งนึงเนี่ยมันจะไม่ชันเท่าฝั่งนี้
โอ้โหคุณแต่กว่าจะเอาขึ้นฝั่งได้นี่ก็ทุลักทุเลอยู่นะ
ให้กู้ภัยต้องลากไหว้ลากศพไปอีกฝั่งนึง
แล้วก็เอาใส่เปรย์ขึ้นมาแล้วก็เอาออกไปชันสูตรต่อ

ทีนี้ชาวบ้านเล่าเด็กเข้าไปตกปลา
เขาก็เดินตามของเขาตกปลาไปเดินริมตลิ่ง
พอหันไปเอ้าศพคนตายเด็กก็ตกใจ
วิ่งกลับไปบอกพ่อบอกแม่นี่เจอคนตายอยู่ริมน้ำเนี่ยไป
ไปช่วยไปดูหน่อยเขาก็แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยไป
พอไปถึงไปตรวจสอบในร่างกายเขา
ไปเจอกระเป๋ามีบัตรประชาชน

ใส่เสื้อสีดำเสื้อลาย
แล้วก็มีกระเป๋าคาดอกอยู่มือสองข้างเนี่ยฮะคุณผู้ชม
เมื่อกี้เห็นไหมคือเหมือนกับว่าหูแตะรองเท้าแตะคีบอะ
เออ ใช่ คือมันสอดอยู่ในมือ แล้วก็คือมือเนี่ยอยู่เหนือหัว
แนบแนบหูไว้อะ ตอนที่เจอศพตอนแรกอะคุณผู้ชมเออ
พอเห็นภาพแล้วก็แบบเอ๊ะทำไมลักษณะการตายหรือท่าทางการตายเนี่ย
มันแปลก มันแปลกนี่นี่คุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้บางบังอยู่นะคะ เออ
คือรองเท้าอะเนี่ยฟ้าฟ้านั่นแหละใช่ มันอยู่ที่ข้อมืออะ เออ
สอดอยู่ในข้อมือเออแปลก เออมันก็แปลกว่าทำไมเขาไปไป
เขาทำเองหรือมีคนทำเขาแบบนั้นอันนี้ยังไม่ทราบเลย
นะฮะเพราะว่ามันไปไปอยู่อย่างนั้นได้ยังไงแต่มันมีรอยถลอกตามร่างกาย
แล้วก็ที่ไหล่ขวามีแผลเป็นรูลึกเลยนะคล้ายกับโดนเหล็กแหลมอะ
ทิ้มเข้าไป นะฮะแต่ประเด็นคือเงินน่ะเก้าหมื่นสองพันบาทยังอยู่ที่ตัวเขา
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดเดือนตุลาคมอีกหลายฉบับก็อยู่ที่เขา
แล้วมีเงินสกุลของเกาหลีอีกจำนวนนึงแล้วก็พาสปอร์ตและบัตรประชาชนก็ยังอยู่ครบทั้งหมด
นี่ไงคือถือว่ามีทรัพย์สินเยอะ ใช่ก็ไม่ใช่เรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์เพราะว่าทรัพย์สินยังอยู่ครบ
ค่ะนะฮะทีนี้พอได้ชื่อแล้วก็พยายามติดต่อประสานญาติ
เมื่อเช้าคุณผู้ชมทีมข่าวเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านเขาเลยนะฮะ
นายสายันเนี่ยอยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะฮะก็เป็นญาติของผู้เสียชีวิตก็อยู่ที่บุรีรำใช่ไหม
ก็ประสานมาเรียบร้อยแล้วตำรวจก็ประสานมาก็เตรียมทำพิธงทำพิธีรับทรงรับศพกันไป
ทีนี้ก็ไปเจอพ่อของผู้เสียชีวิตคุณนาคตระกูลรำพ่อบอกว่า
ลูกชายเป็นช่างช่างเชื่อมเขาไปทำงานอยู่เกาหลีมาห้าปีแล้ว
นี่ไงก็เลยเจอเงินสกุลเกาหลีเจอพาสปอร์ตใช่ไหม
เออแล้วห้าปีที่ผ่านมาไม่ได้กลับบ้านเลยเพราะมีโควิดไง
จนกระทั่งสามสิบธันวาคมที่ผ่านมาลูกติดต่อมา
ผมเดินทางกลับมาจากเกาหลีแล้วนะพ่อเดี๋ยวผมขอแวะเที่ยวกรุงเทพหนึ่งคืน นะ อืม
แล้วเดี๋ยวสามสิบเอ็ดธันวาคมผมจะขึ้นรถไฟไปหาพ่อที่บุรีรำ
คาดว่าจะถึงที่บ้านในช่วงเย็นไปเข้าดาวน์ด้วยกัน
สรุป โอ้โหนี่แปลว่าพอเหยียบแผ่นดินไทย แล้วหายไปเลย
อืมวันเดียว เออวันเดียวคืนเดียวแล้วสุดท้ายเสียชีวิตเลย
ถูกต้องแต่แต่เพื่อนของลูกชายโทรมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าระหว่างอยู่บนรถไฟเนี่ย ลูกชายติดต่อเพื่อนเพื่อให้ไปขอความช่วยเหลือ
แล้วบอกว่ามีคนจัดทำร้ายเขาบนรถไฟ
เอานี่นี่ไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปสืบต่อนะ
ว่าที่บอกว่าคนจะทำร้ายเนี่ยคือใครจะมาทำร้ายและเกี่ยวข้องกับการตายไหม
แสดงว่าเขาขึ้นรถไฟแล้วในวันที่สามสิบเอ็ดระหว่างทางที่จะกลับบุรีรำเนี่ย
เขาโทรไปหาเพื่อนบอกว่าช่วยหน่อยมีคนทำร้ายเขาบนรถไฟ
ทีนี้ยังพบว่าลูกชายมีการโพสต์บนเฟซบุ๊คแบบนี้บอกว่า
ขอความช่วยเหลือครับและช่วยผมด้วยครับ
ส่วนเงินที่ตัวเขาเก้าหมื่นกว่าบาทเขาบอกว่าเป็นเงินที่ลูกชายเบิกมา
เบิกมาจริงแล้วเบิกมาแสนนึงแล้วก็จะเอาไปให้พ่อที่บ้านนั่นแหละเห็นไหม
เขาโพสต์แบบนี้ขอความช่วยเหลือครับช่วยเหลือผมด้วยครับ
แต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดนะฮะแล้วก็เราไปประติดประต่อกันกับ
อนที่บอกว่าเขาโทรไปขอความช่วยเหลือมีคนทำร้ายขบวนรถไฟ
ตอนนี้ตำรวจก็เอาทุกอย่างมาประติดประต่อกันนะ
หาสาเหตุของการเสียชีวิตว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกเพื่อนว่าเขาโดนทำร้าย
ทำร้ายจริงหรือไม่อย่างไรฟังเสียงพ่อของผู้ตายนะครับ
มีคนหนึ่งเพื่อนมันอยู่กรุงเทพ นี่มันโทรมาบอกว่า
เขาจะทำลายมัน จะทำลาย จะฆ่ามันบนรถไฟครับ
ทีนี้มันมันกลัวเขาวิ่งเข้าห้องน้ำไปล็อกประตูห้องน้ำ
แล้วก็เอาไอ้เข็มขัดเนี่ยรัดประตูห้องน้ำ
ทีนี้ เพื่อนเขาเขาโทรไปว่าใครก็ได้
มันว่าใครก็ได้ช่วยผมทีใครจะฆ่าผม
ทีนี้เขาก็โทรคุยกันนิดเดียว
ที่โทรศัพท์น่ะหายเลย หรอมี คนจะทำร้ายใช่ไหมอะเท่าที่ ฟังคุณพ่อเล่าอะคุณผู้ชมไปเจอศพตรงคลองใต้สะพานข้ามทางรถไฟ เอ๊ะมันจะยังไงนะเพราะเราไปคุยกับญาติอีกคนนึงของผู้ตายเหมือนกันค่ะเขาให้ข้อมูลแบบนี้นะฝั่งคน เอออืม ครับ
ตายอะเครียดถามว่าเครียดเรื่องอะไรเรื่องภรรยาเนื่องจากว่าตัวเขาทำงานที่เกาหลีใช่ไหมอยู่คนละที่กับเมียค่ะอ่า
แล้วมารู้ว่าเมียไปมีแฟนใหม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าไปดื่มเหล้า อ๋อ
แล้วเกิดอาการไม่ปกติหรือเปล่า
เพราะว่าทางฝั่งญาติของคนตายเนี่ย
คนเห็นเออแล้วแล้วยังไงอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องให้ตำรวจสระบุรีเร่งคลี่คลายด้วยนะคะ เครียดเรื่องเมียด้วย อาจจะคิดว่าแบบแกกินเหล้าเมาแล้วแก เพ้อหลอนหรือเปล่าคิด
เพราะว่าเมียก็คนคนหนึ่งอยู่เมืองนอกคนหนึ่งอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคิดว่าเขาทำร้าย ถ้าเขาทำร้ายแล้วคนบนรถไฟอะก็ตั้งเยอะ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลเนาะ เขาจะไม่เห็นกันบ้างเลยเหรอ ก็อยากให้ตามให้หน่อยว่า แกเป็นยังไงทำไมถึงได้ ตาย เพราะว่าคนเราขึ้นรถไฟมา
แล้วก็อยู่ก็ตกไป ตายอยู่ในน้ำเนี่ย
ทั้งหมดทั้งมวลก็คงต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจนะฮะ
เขาขึ้นรถไฟมาขบวนไหนก็คงต้องไปหาพยานหลักฐานจากขบวนนั้น
ตรงจุดที่เขาเสียชีวิตตรงสะพานนี้มีกล้องวงจรปิดไหม
เขากระโดดลงมาเองหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าเขาฆ่าตัวตาย
แล้วทำไมที่ร่างกายเขามันมีรูของเหล็กเสียบที่บริเวณหัวไหล่เขา
แล้วทำไมรองเท้าแตะมันถึงมาอยู่ในแขนอยู่ในข้อมือ
แบบนั้นหลายอย่างมันมันดูแปลก มันดูแปลกไปหมดมันดูแปลกไปหมดนะ
ไม่รู้เป็นการจัดฉากหรือถ้าเกิดเมามากแล้วถึงขั้นกับเครียดเรื่องภรรยา
กระโดดลงมาฆ่าตัวตายหรือเปล่าและไอ้รูที่มันเจาะอยู่มันเกิดขึ้นได้ยังไง
อะไรแบบนี้เดี๋ยวคงต้องหาความเชื่อมโยงอีกทีแล้วก็หาเบาะแส